เจ้าหน้าที่นะคะโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นต่างเนี่ยนะคะ
กลุ่มเขาไม่รอแล้วไม่รอให้ทางจังหวัดมาดูแลแล้ว
เขาบอกว่าเขาจะดูแลคนในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยนะคะ
ชาวเขาในตำบลทุ่งพึ่งจังหวัดลำปาง
เขาบอกว่าขอปิดหมู่บ้านล็อกดาวน์ตัวเองเลย
เขาไม่อยากให้โควิดมาระบาดในพื้นที่ของเขา

จากกรณีที่นายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวว่า
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาลำปางพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
รายเป็นคนในครอบครัวเดียวกันด้วยนะคะ
อยู่ในหมู่บ้านดงตำบลหลวงใต้อำเภองาว
มีการปิดหมู่บ้านทันที
ชาวบ้านค่ะบ้านใหม่สามัคคีหมู่ที่เจ็ด
และบ้านแม่จอกฟ้าหมู่ที่แปด
ซึ่งส่วนใหญ่อยู่บนพื้นที่สูง
เห็นแบบนี้แล้วกลัวค่ะ
จัดการล็อกดาวน์หมู่บ้านตัวเองเลย
เพื่อป้องกันบุคคลอื่นจากหมู่บ้านอื่น
เข้ามาในพื้นที่และจะเอาโควิดมาแพร่ระบาด
โดยห้ามบุคคลภายนอกเข้าพื้นที่
และคนในพื้นที่ก็ให้อยู่แต่ในหมู่บ้าน
คนในคือห้ามออกไปคนที่อยู่ในบ้านของตัวเองเนี่ย
จากเก็บตัวอยู่ในบ้านแล้วห้ามออกจากหมู่บ้าน
แต่ถ้าจำเป็นจริงต้องขออนุญาตจากผู้นำชุมชนนะคะ
นายสุพัฒน์อาสาผู้ใหญ่บ้านเปิดเผยว่า
บ้านใหม่สามัคคีส่วนใหญ่จะเป็นชาวเขาเผ่าลาหู
มีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดครัวเรือนนะคะ
ส่วนบ้านแม่จอกฟ้าเป็นชาวเขาเผ่ากะเหลี่ยงหรือปากากยอ

ที่พบผู้ติดเชื้อเขาก็เลยกลัว
ส่วนใหญ่ชาวบ้านค่ะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเก็บหาของป่า
ก็มักจะมีพ่อค้าแม่ค้าจากต่างถิ่นเดินทางเข้ามาขายของในหมู่บ้านต่อเนื่อง
ชาวบ้านก็กลัวว่าโรคมันจะมากับพ่อค้านี่แหละ
หมู่บ้านเอาเป็นตัวอย่างได้นะคะไม่ต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมาล็อกดาวน์
ถ้าคุณกลัวเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น
จัดการร่วมมือกับคนในพื้นที่ล็อกดาวน์ตัวเองไปเลยค่ะ